พอนึกถึงการไปเล่นน้ำสงกรานก็ต้องมีอุปกรณ์

แว่นกันเวลาน้ำเข้าตา

มีขันมีแป้งมีปืนฉีดน้ำ
คือแต่ก่อนเนี่ยปีก่อนปืนฉีดน้ำจะขายดีมาก

แต่ปีนี้เนี่ยใส่ชุดไทยถือปืนฉีดน้ำมันไม่เหมาะไง

มันไม่เข้ากับชุดเขาก็ถือขันกัน

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายปืนฉีดน้ำก็เลยบอกว่า

ก็ปืนเล็กพอขายได้ใส่ชุดไทยพอถือได้
แต่ปืนใหญ่มันไม่รู้จะแขวนตรงไหนยังไง

บางอย่างมันเป็นแบบสะพายหลังนะคุณเขียนมาสอน

ปีนี้ก็เลยขายไม่ค่อยดีแต่อันเล็กอย่าง
อะไรยี่สิบบาทห้าสิบบาทขายดีนะคะ

นะคะไปฟังเสียงลูกค้าและแม่ค้านะคะ

ขนาดเล็กค่ะ
ก็ประมาณอยู่ที่สี่สิบห้าสิบบาทอะค่ะ
ก็จะมีปืนฉีดน้ำคู่กับขันนะคะ
เพราะจะให้น้องเล่นกับสระน้ำลมอยู่แล้วค่ะ
ก็คิดว่าถ้าไซส์ใหญ่ลูกค้าไปเล่น
มันคงไม่เหมาะสมกับการที่จะใส่ชุดไทย
เล่นปืนกระบอกใหญ่แบกไปเล่นน้ำอะไรประมาณนั้น
ก็คือจะเน้นไซส์เล็กน่ารักพกพาสะดวก

คุณภาคภูมิขายปืนฉีดน้ำเนี่ยหน้าที่ทอง

ปกติต้องซื้อหลายชิ้นหกชิ้นได้ราคาส่ง

ปืนฉีดน้ำที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ
คือปืนฉีดน้ำที่เป็นลายลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนนะคะ

ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อย บาท

ส่วนอุปกรณ์กันเปียกซองกันน้ำ

ก็มีหลากหลายสีสันเนี่ยค่ะยอดขายถือว่าเพิ่มขึ้น
ตลาดค้าปลีกค้าส่งก็ยังมีเสื้อลายดอก

สำหรับใครไม่ใส่ชุดไทยก็ใส่เสื้อลายดอกได้เหมือนเดิมนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าถ้ายังใส่ชุดไทยแบบต่อเนื่อง
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับเปลี่ยน สินค้าที่เอามาขายครับ

คงต้องขายชุดไทยกันแล้วนะคะ
ฉีดน้ำยังขายไม่หมดก็เก็บไว้เผื่อปีหน้า